มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
เป็นเหตุสลดคุณภาคภูมิที่ขอนแก่น

เขาก็ขี่รถจักรยานยนต์มาตามถนนปกติ
อยู่ดีมีสายสัญญาณมันห้อยลงมา

คือเกือบหลุดนะคะคอเกือบหลุด

คือตัวร่วงลงมาจากรถจักรยานยนต์

ใช่แล้วสายมันห้อยลงมาเนี่ยค่ะ ครับ
คือตามภาพจะเห็นว่าเหมือนมีคนนั่งอยู่

บสายแล้วก็ไปเกี่ยวสายแล้วสายมันร่วงลงมาเนี่ยค่ะ

คือเสียชีวิตตรงนั้นเลย
คอเกือบขาดเลยเนี่ยเห็นรถจักรยานยนต์พุ่งมา

ตัวก็ร่วงลงมาจากรถจักรยานยนต์
แล้วก็มีสายสัญญาณสีดำเนี่ย

ว่าเป็นสายที่มันห้อยลงมาแล้วก็ไปพาดคอ
จนคุณมณีเนธเนี่ยเขาเสียชีวิตเนี่ยค่ะ

ซึ่งวันนี้นะคะทางครอบครัวและญาติของผู้เสียชีวิต
ก็นำศพไปที่วัดป่าเทพนิมิตวนารามนะคะ

ลูกสาวชื่อว่านางสาวกระหนกวันปัญญาพิมพ์อายุ สิบเจ็ด
ให้สัมภาษณ์กับสื่อแบบทั้งน้ำตาเลยค่ะ
บอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะ
คือแม่เนี่ยเป็นเสาหลักของบ้าน
ถ้าแม่เสียชีวิตมาแบบนี้เนี่ยจะอยู่กันยังไง

คือภาระก็ไปตกอยู่กับลูกสาวคนโตนี่แหละค่ะ

แม่สามีก็ป่วยรอการผ่าตัด
พ่อสามีก็ป่วยทำงานไม่ได้
ลูกสาวคนเล็กเป็นออทิสติกนะคะ

แต่ลูกสาวคนโตคนนี้ค่ะอายุสิบเจ็ดปีลองฟังเสียงดูค่ะ
มีค่ะพอดีจะเอาให้ถึงที่สุดนะคะ
กับสายสายที่ทำให้แม่เกิดเสียชีวิตนะคะ

ก็มีเงินพอช่วยแต่ก็ช่วยได้ไม่มาก

หนูคงทำใจยากเพราะว่าเสาหลักอีกคนนึงไปแล้ว

พอดีแต่ก่อนแม่ทำงาน

แล้วคราวนี้แม่เสีย

เพราะว่ามีคนป่วยทั้งสามคนอยู่บ้าน
เนี่ยค่ะความเป็นอยู่ก็ลำบากเลย
เรื่องคดีทางตำรวจภูทรเมืองขอนแก่น

ก็ดูภาพจากกล้องวงจรปิดมาประกอบสำนวนคดี

เขามีทนายอาสายื่นมือมาช่วย
เขาก็บอกว่าจริงแล้วจากเหตุการณ์นี้เนี่ย

การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค

รวมถึงรถบรรทุกที่ขับไปเกี่ยว ครับ

การไฟฟ้าบริษัทสายอินเทอร์เน็ตแล้วรถบรรทุกเนี่ย

ทีนี้ก็เลยไปถามทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค

เขาก็บอกว่าเขาติดตั้งสายไฟเป็นไปตามมาตรฐานนะ

ที่เขาพาดสายคู่ขนานกับสายไฟ

ในเสาไฟฟ้าหนึ่งต้น

ดังนั้นตอนนี้ไม่รู้ว่าไอ้สายที่มันห้อยลงมาอันเนี้ยแล้วไปทำให้เขาเสียชีวิตเนี้ยเป็นของบริษัทไหนในสิบแปดบริษัทนี้นึกออกมา รู้แต่ว่าเป็นสาย

ว่าเป็นสายสัญญาณอินเตอร์เน็ตของบริษัทไหน
ก็จะเรียกผู้ประกอบการมาพูดคุย
แล้วก็ให้รับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ

ญาติของผู้เสียชีวิตก็มีการนิมนต์พระสงฆ์มาสี่รูปนะคะ
ทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตก็เป็นไปตามความเชื่อของคนอีสาน

นะคะเพราะว่าคนอีสานเขาก็เรียกว่าเป็นการตายโหง
ก็ต้องมาทำพิธีในลักษณะแบบนี้นะคะ